มาดูเรื่องกองสลักพัดกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงกรณีรับเงินหลายร้อยล้านบาท
กองสลากพลัสแล้วก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีส่วน
เกี่ยวข้องกับธุรกิจพนันออนไลน์นะคะนายแทนไทยนรงกุ
เรื่องเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับนายน็อตกองสลากพัฒน์นะคะ
แล้วก็วันนี้ไปเนี่ยก็ไปเปิดเอกสารยกเลิกสัญญากู้ยืมเงิน
ที่มีชื่อของน็อตกองสลากพลัสด้วยนะคะระบุว่าเงินสองร้อยล้านบาท
ที่ให้น็อตนั้นเป็นเงินกู้ยืมสองก้อนก็คือ๑๕๐ล้านและห้าสิบล้าน
แต่เงินก้อนนี้ก็มีการยกเลิกสัญญากู้ยืมไปแล้ว
็อตได้ชำระคืนมาเมื่อวันที่๓๐มกราคมปีนี้นะคะ
ส่วนการไฟเขียวให้กู้ยืมนั้นเป็นเจตนาเพื่อการลงทุน
เพราะเห็นว่าธุรกิจของน็อตกำลังเติบโตแล้วก็ไปได้ดี
แต่เมื่อเกิดประเด็นนี้ขึ้นก็เลยพิจารณายกเลิกนะคะ
โดยย้ำอีกว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนรับผลประโยชน์กับกองสลากพลัสค่ะ
เข้าไปซื้อเช็ค เพื่อไปปล่อยทำทำทำสัญญาเงินกู้ให้กับกองสลากพลัสครับผม แต่ ใช่แต่ทีเนี้ยพอเราเราจ่ายเป็นเช็คเนี่ยมันมันมันไม่เห็นที่มาของเงินว่ามาจากไหนซึ่งเงินมันไม่ได้หายไปไหนครับไปเป็นเช็ควันนี้เราก็เอาสำเนาเช็คมาชี้แจงครับ อืมมันเลย ทำ ปกติแล้วเวลาเราทำสัญญากู้ยืมเงินกับบรรดาธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะเราใช้เป็นวิธีการสั่งจ่ายผ่านเช็คใช่ไหมคะ ทำให้ทาง ดี เอส ไอ ไม่เห็นเส้นทางเงินระหว่าง ใช่ครับผมเป็นเช็คครับ ใช่ครับเขาเลยไม่เห็น เส้นขา ถ้าเราจะดูไทม์ไลน์นะคะคุณผู้ชมการกู้ยืมเงินของกองสลากพลัสทั้งสองงวดเนี่ย
งวดแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีที่แล้วนะคะ
สั่งจ่ายเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมปีที่แล้ว
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นกองสลากขอเพิ่มวงเงินอีกห้าสิบล้านบาท
บริษัทไททันจ่ายให้ สิบสอง กันยายน ปี หกห้า
จนกระทั่งยกเลิกสัญญา สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นผลจากกระแสข่าวของกองสลากพลัสที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของน็อตกองสลากพลัสค่ะ
ล่าสุดล่าสุดก็มีการแชร์โพสต์เก่าเมื่อสามปีที่แล้วว่า
ในวันนี้เมื่อสามปีที่แล้วไม่ได้เป่าเค้กวันเกิดกับลูก
ซึ่งก็สงสัยว่าทำอะไรอยู่ณขณะนั้น
ส่วนเพจของกองสลากพลัสหลังจากที่ยุติการขายสลากออนไลน์
ตอนนี้ก็มาขายเสื้อโลโก้กองสลากพลัสนะคะ
ก็แจ้งให้ลูกค้าที่อยากได้ก็สามารถสั่งในช่องทางออนไลน์ค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ